งั้นทีนี้ไปดูสถิติของที่นี่หน่อย
วัดศรีอุทุมพรไปหาเจ้าแม่ศรีมณีทอง
เพราะคำใบ้ปริศนาที่ทุกคนรอมาแล้วจ้า มา

มาเลย นี่วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ
หลังจากที่สาธุชนมาที่นี่จะต้องไปกราบไหว้สรีระสังขาร

และเสร็จแล้วก็ต้องแวะมาที่สาราตรงนี้
เพื่อจะมาขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียน ครับ
จริงเราเล่าทุกงวด
ใช้คำนี้ได้ไหม ได้ ทุกงวดนะบางคนเนี่ยก็ได้โชคกลับไปสมใจ จริง
งวดที่แล้วก็มีบางคนไม่ถูกก็เยอะ
แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาถูกแล้วเนี่ยเขาก็จะมาแก้บนกัน

ส่วนคนที่อยากได้โชคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องนำพวงมาลัยมาถวาย
แล้วก็มาจุดทูบจุดเทียนอธิษฐานขอพร
บางคนก็ล้วงปิงปองในคล่องบ้าง
บางคนก็นี่เขย่าเซียมซีบ้าง
แต่เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องมาดูตรงนี้
มันมีคำใบ้ปริศนามาอีกแล้ว

งวดนี้มีอยู่ว่า ว่า
หงห้าตัวบินขึ้นบน

ช้างเจ็ดตัวบินลงตาม มาเหมือนเดิม

ก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ละกันแต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ได้มาบอกว่าไอ้สิ่งต่างเหล่านี้มันจะทำให้หลายคนสมหวังนะ
คนที่ผิดหวังมันก็เยอะ ครับ